มาค่ะคุณผู้ชมสามทุ่มสิบเจ็ดนาที
หมอปลามาแล้วห่างหายไปนานไหมคะ

สักพักหนึ่งดิฉันมาปุ๊บหมอปลาก็มา

คือเคสนี้ค่ะผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบห้าปี
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าเมนวัดวัดหนึ่ง
แล้วปรากฏตัวเงินตัวทองตัดหน้า อุ้ยแล้วยังไง
ประสบอุบัติเหตุรถล้มหมดสติไป
ฟื้นขึ้นมาเหมือนกลายเป็นอีกคนนึงอืม
กรีดร้องพูดจาไม่รู้เรื่อง

ที่พีคคืออยากกินเนื้อสด
อยากกินแมวอยากกินเนื้อหมูดิบ

ญาติญาติบอกอยากให้หมอปลาพาไปรักษาที่เพชรชบุรีหน่อย

คุณผู้ชมลองดูสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ นี่นะ

ตื่นมาอยากกินของสดของขาวอย่างนี้เลยเหรอ

ขากระดิก พลิกพลิก

คุณน้ำฟ้าเขานอนอยู่กลางห้อง

รู้ตัวคุณน้ำฟ้าก็เดินถือเนื้อหมูดิบมา

ข้างในบอกเราจะได้เห็นค่ะ

มันช็อต feel เหมือนกันนะเมื่อกี้เนี่ย เนื้อไหมถามว่าเนื้อดิบไหม

คุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลา

อ่าแล้วนี่นี่ขาเริ่ม

ยกเข่าขวาขึ้นมาแล้ว
ตัว ทำยังไงต่อ

ไปไหน ไปที่ไปนอนเลย

ไป

เป็นแบบนี้ค่ะแต่เธอไม่ได้กินนะ
กัดแล้วก็คาบแล้วก็เดิน

เนื้อมันเหนียวฮะหมูมันกินเคี้ยวคงไม่ได้ง่ายหรอก
แต่ประเด็นคือหมอปลาก็ไม่น่าเอาเนื้อหมูดิบไปลอง

พญาติหมูพญาติอะไรมันไวลงไวแล้วมันอันตราย

มันยังพอไหวแต่เขาบอกเขาอยากกินหมูดิบ

ต่อให้ไม่เคี้ยวไม่กลืนเข้าไปนี่ก็อันตรายนะ
ถูกต้องค่ะไม่ควรด้วยประการทั้งปวงจริง

คือมันแปลกอะอาการของผู้หญิงคนนี้อะค่ะ
มิถุนายนคือวันที่เธอประสบอุบัติเหตุ
ขี่รถผ่านหน้าเมนวัดหนังราชวรวิหาร

รถล้มสลบเหมือดไปเลย ฟื้น สลบเลย
ขึ้นมากลายเป็นคนละคนเหมือนคนถูกผีเข้ากรีดร้องอยากกินแมวอยากกินเนื้อหมูดิบอยากกินทารกพูดไม่รู้ภาษา
แล้วบอกว่ามีผู้ชายมายืนเรียกอยู่หน้าบ้าน
ครอบครัวก็เลยต้องเรียกหมอปลามาช่วย

เห็นห่านที่หมอปลาเลี้ยงเอาไว้
ทำไม จะจับห่านกินเอาดิ

ญาติก็จับไว้แต่หมอปลาบอกปล่อยเลยปล่อยปล่อยเลย

มันชวนกันหนีเลยเห็นไหม
นี่ ญาติก็ดึงไว้

นี่นี่วิ่งแล้วเห็นไหมรัชพร

อันนี้ค่ะวิ่งหนีของจริงแล้ว
แต่จะบอกให้ว่าห่านจิกเจ็บนะคะ ถูกต้อง

ไม่ไม่ไม่ เอาเอาหานหานยังไงล่ะทีนี้

หมอปลานี่ทารุณกรรมสัตว์อยู่เหมือนกันนะคะ

เธอก็พูดขึ้นมาว่าจะไปแล้ว

ไหน ไม่รู้ไปไหน

บัวไปแล้วใช่ป่ะ

ก่อน

ไปเลยไปเลยไปเลยไปเลย

บอกบัวจะไปแล้ว
ปกติเธอไม่ได้ชื่อบัวใช่ไหม เขาไม่ได้ชื่อบัวค่ะก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
บัวจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่สิงอยู่ในร่างหรือเปล่า

บอกบัวจะไปแล้วเออบัวคงไปสักทีละมั้ง

บัวก็ยังอยู่ค่ะอาการก็ยังเป็นเหมือนเดิมอีก

นั่นไง ส่งพี่ติลงไปหา คุณพี่คนนี้เลย ไปถึงปุ๊บเนี่ยเธอหลับอยู่ แล้วพอมันมีเสียงนาฬิกาเหมือนนาฬิกาปลุกดังอะค่ะ อ่า
ขึ้นมาตาขวางเลย พยายามเรียกชื่อ

ญาติบอกว่าลองเรียกชื่อ
ราชาวดีสิพี่ติก็เรียก

บอกลองเรียกชื่อบัวสิ

พี่ติก็ถามว่านี่จำอะไรได้บ้างไหมเนี่ยทำไมอยาก

แล้วก็ดีดตัวลุกขึ้นมานั่งทำตาขวางอีก
ว่าเธอจะได้สติไหมว่าตอนนี้คนในร่าง

เนี่ย ฮะ อับดุล อับดุล อลาดิน เนี่ย เนี่ยเนี่ยเขาพูดอย่างอลาดิน อับดุล อับดุล อับดุล อับดุล อับดุล
ดุล โอ้ต้องพูดแข่งกับเขา
บาบู บาบู
บาบู บาบู บาบูบาบู

แต่พี่ติบอกว่าทุกครั้งที่ใช้ภาษา

อยากจะให้บัวนี่จับติกินเหลือเกิน

ไปทำงานเนี่ยหนวดก็ไม่โกน
ทุกครั้งที่พี่ติใช้ภาษาแปลกอะไรแบบนี้
เธอก็มีปฏิกิริยาตอบโต้นะคะ
มีบางจังหวะชี้หน้าอย่างนี้เลย

พอคุยสักพักก็กรีดร้อง ร้องไห้

จับหัวเสร็จปุ๊บบริกรรมคาถาสักอย่างนึงเนี่ยค่ะ

ไม่ได้กินติไปแล้วใช่ไหม ตกใจผมก็เป็นห่วงติ ยังค่ะ
อุ้มแมวมาแมวยัง งงอยู่เลยว่า ฉันมาทำอะไรที่นี่เป็นไงมั่ง

พออุ้มแมวมาเสร็จปุ๊บนั่นเริ่มมีความเคลื่อนไหวได้เห็นไหมคะ
มือขยับ มือขยับ เนี่ยมือมาแล้ว นิ้วกระดิกแล้ว อุ้ย อุ้ย
ยังไงเห็นแมว เห็นแมวไหม
นี่
นี่อาการเดียวกันกับตอนหมูดิบเลย

ก็อุ้มแมวไว้ สงสารแมว

เขาอะไม่เข้าใกล้เหมือนกัน ปกติทั้งที่เป็นเจ้าของอะนะ
ใช่ปกติแมวจะเข้าหาเขา เกิด

มันก็คงกลัว คนเยอะเหลือเกิน

ทำไมเขาไม่พาไปหาหมอที่โรงพยาบาล

ทีนี้หมอปลาก็เลยร่ายคาถาให้สงบ
แล้วออกมาบอกนักข่าวว่าโอ้โหเคสนี้น่ากลัวที่สุดที่เคยเจอมาเลย
ตอนเจอครั้งแรกไล่ไปสามแล้ว

นี่ยังเหลือไม่ต่ำกว่าสิบในร่างนะเนี่ย

แล้วเขาเป็นคนอยากลอง
เขาก็บอกผมว่าให้ไปซื้อไก่สด

ซึ่งจริงแล้วเขาไม่ได้เป็นคนแผ่นนี้

เวลาผมเดินเขาจะมองจ้องตาผม

ถ้าคุณยังไม่ให้ร่างเขานอน

ไม่ให้คุณไปผุดไปเกิดเขาก็จะหลับ
เหมือนเขาก็อยากออกจากร่าง
เพื่อไปกลับพบกับภูมิอยู่แล้ว
คือในมุมหมอปลาเนี่ย
บอกว่ามันมีวิญญาณมีสัมภเวษี

นี่ท่านผู้ชมถามมาเอ๊ะป้ารัตนาไปไหน

คือตอนนี้ญาติญาติเป็นห่วง

มีหลานวัยหนึ่งเดือนก็จะพุ่งตัวไปจับหลาน
แล้วก็ชอบเนี่ยเห็นแขนที่เขาฟกช้ำไหมคะ
เขาบอกว่าแกทำร้ายตัวเองจนร่างกายฟกช้ำ

แต่ก็ไม่รู้ว่าบางทีแกเหวี่ยงตัวเหวี่ยงแขน

เอ้าเขาไม่พาไปหาหมอเราพาหมอมาหาเขาก็ได้
ไปถามความคิดเห็นจากคุณหมอเมธาอภิวัฒนากุลนะคะ
นายแพทย์เชี่ยวชาญงานวิจัยหลักเกี่ยวกับโรคภูมิคุ้มกันผิดปกติของระบบประสาท
คุณหมอให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเราหลังจากที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้
แล้วก็ทราบว่ามีประวัติปวดหัวมาก่อน
แล้วก่อนที่จะเจออุบัติเหตุคือมีอาการปวดหัวแล้ว

แล้วหลังจากนั้นตื่นมาก็กลายเป็นอาการแบบนี้
คุณหมอประเมินคร่าวนะคะ
บอกว่าเขาเป็นโรคทางภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติ

อาจจะถูกทำร้ายจากภูมิคุ้มกัน
เลยมีอาการคล้ายคนผีเข้า
ก็คือการทำอะไรที่มันผิดแปลกไปจากเดิมได้ทุกอย่าง

และอาจจะมีโอกาสป่วยทางจิตเวทได้
เพราะฉะนั้นรีบพาไปหาหมอค่ะ
แนะนำว่าควรจะพาไปที่โรงพยาบาลนะคะ
เพื่อให้แพทย์ได้รับการตรวจรักษานะครับ

แล้วก็สามารถให้ยาที่ให้การรักษา
แล้วส่วนใหญ่ถ้ารักษาเร็วเนี่ยนะครับ
คนไข้สามารถกลับคืนสู่สภาวะปกติได้นะครับ
มีหลายๆรายนะคะที่ไป รักษา

บางคนก็ไปลดน้ำมนต์
ไป มีอะไรหลายอย่าง
แล้วทำให้เกิด ปัญหาแทรกซ้อนตามมาครับ

ไม่ใช่ว่าไม่พาไปหาหมอนะญาติก็พาไปหาหมอแล้วแต่หมอบอกไม่เป็นอะไร
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณหมอเองก็บอกว่าอาจจะต้องพบหมอเฉพาะทาง
ทั่วไปถ้าตรวจเบื้องต้นมันก็อาจจะแบบไม่มีอะไร
แต่บางทีมันอาจจะต้องสแกนหรือเปล่าต้องตรวจสอบดู
ถ้าเกิดมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคทางจิตเวทอาจจะต้องพบจิตแพทย์ก่อนพูดคุย
หรือไม่ก็อาจจะสแกนสมองดูเรื่องภูมิคุ้มกันต่างอะไรแบบนี้ค่ะ
แนะนำว่าอยากให้พาไปหาคุณหมอก่อน
คือบางทีเราเจอเคสลักษณะแบบนี้เนี่ย ญาติก็จะบอกว่า ค่ะ
หมอบอกไม่พบความผิดปกติอะไรไม่เป็นอะไร
ซึ่งในมุมหนึ่งเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมกับทางคุณหมอ

บางทีการสื่อสารต่างใช่ไหม
คำว่าไม่เป็นอะไรนะขณะนี้แต่ว่าหมอนัดอีกหรือเปล่า
ถ้าหมอนัดให้มาใหม่หรือให้ยามากิน
หรือจะต้องไปพบแผนกไหนยังไงเนี่ย

เพราะบางทีญาติญาติเขาเข้าใจความเป็นห่วง
บางทีก็ไปโรงพยาบาลแล้วมันก็ไม่ดีขึ้น
ไปทางมุมศัยศาสตร์ หรือทางความเชื่อดีกว่าผีแน่
เขาก็พยายามจะช่วยช่วยคนของเขานะ
แต่ในเคสนี้ตรงนี้ที่คุณหมอเมธาใช่ไหมบอกอันนี้น่าเป็นห่วง
คุณหมอบอกถ้าไปช้าเนี่ยบางทีมันรักษาไม่ได้นะ
ถูกค่ะแล้วประเด็นเรื่องสมองมันค่อนข้างละเอียดอ่อนด้วยนะคะ
แล้วก็จิตใจอีกยังไงแนะนำรีบไปหาคุณหมอนะคะ